ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งเรื่องราวความก้าวหน้าทางการแพทย์นะคะ
สำหรับวิธีการรักษาโรคมะเร็งแนวใหม่ที่อาจจะให้ผลข้างเคียงที่น้อยลงกว่าเดิม
แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศที่เขามาร่วมหารือกันค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญจาก สิบสอง ประเทศจำนวนกว่า สองร้อย คนเลยนะคะ ที่มาร่วมการสัมมนาฟอรัมนานาชาติครั้งที่ ห้า
เป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิดการรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลฟูด้า
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดของมหาวิทยาลัยจี้หนานมณฑลกวางโจวประเทศจีนค่ะ
โดยมีนายกัมพลศรีวัฒนกุลผู้ก่อตั้งสถาบันการแพทย์บูรณาการแห่งอาเซียน
และประธานชมรมวิทยาการเซลล์บำบัดแห่งประเทศไทยเข้าร่วมการสัมมนาครั้งนี้ด้วย
โดยในช่วงกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ศึกษาวิธีการรักษาผู้ป่วย
เทคนิคแล้วก็กลยุทธ์ที่ทันสมัยให้ถูกหลักวิทยามีผลข้างเคียงให้น้อยลง
แล้วก็เริ่มมีการสลายก้อนเนื้อด้วยความเย็นและมีดนาโน
เพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ค่ะ
ซึ่งนายกัมพลบอกว่าคณะแพทย์ได้ลงความเห็นร่วมกันว่า
อนาคตจะมีการนำสเต็มเซลล์ไปรักษา
ร่วมกับเทคโนโลยีของโรงพยาบาลฟูด้า

และมีโอกาสที่วิธีการรักษาแบบผสมผสานนี้
จะถูกนำไปใช้ในประเทศไทย
โดยจะเริ่มจากผู้ป่วยโรคมะเร็งตับ
เพราะว่าคนไทยเป็นมะเร็งชนิดนี้มากที่สุดค่ะ